สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

สวัสดีค่ะดูสวยขึ้นเรื่อย

ไม่ เขาสวยขึ้นทุกวัน

พักผ่อนให้เพียงพอ

มีเงินสามารถเนรมิตได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องเสียเงินด้วยนางว่ากินน้ำสิงก่อน น้ำสะอาด ไม่ต้องเสียเงิน ซื้อน้ำสะอาด ข่าวที่ตอน ข่าวที่ตอนนี้นะฮะเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสะเทือนใจมากก็คือเรื่องอุบั โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะ
รถทัวร์มรณะเนี่ยนะคะตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจที่ภาคสามนะคะ
ก็ยืนยันแล้วว่าคนขับนั้นเสพยาบ้า นะฮะ จากอุบัติเหตุรถบัสเที่ยวสองชั้น อื ม
ของบริษัทกันเองทัวร์จากจังหวัดกาลสินเสียหลักชนบนถนนสาย สามศูนย์สี่
กบินบุรีนครราชศรีมานะคะตรงทางลงวังน้ำเขียว
ก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คน บาดเจ็บ สามสิบสอง คน
ส่วนคนขับนั้นหลบหนีไปแล้วก็ไปพบตอนเช้าไปแอบอยู่ในตายไม่อยากเห็นภาพเลย
แอบอยู่ในป่าค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยจับกลุ่มตัวไว้ได้
ทราบชื่อคือนายกฤษณะจุธาชื่นอายุ สี่สิบสี่ ปี ตอนแรกที่จับได้
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เมาจนกระทั่งนะคะ

สาวะและจากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังคนขับเคยถูกจับคุมคดียาบ้ามาแล้ว ห้า ครั้ง

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิต

และสามเสพยาเสพติดขณะขับรถ

ผลการตรวจสภาพรถนะครับปรากฏว่าเบรกไม่ได้แตกหรือว่ามีน้ำมันรั่วไหล
จึงเป็นไปได้ว่าคนขับไม่ชำนาญเส้นทางและขับรถเร็วเกินไป
ป้ายนั้นเขาบังคับไว้ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปรากฏว่าขับเข้าไป แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประกอบกับเส้นทางนั้นเป็นขาลงยาวถึงหกกิโลเมตรนะคะ
ทำให้คนขับเหยียบเบรกแล้วปรากฏว่ารถเขาเนี่ยเป็นเบรกลม
ลมหมดหม้อหม้อลมหมดเลยก็เลยล่วงเป็นอย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็คือสงสัยอย่างหนึ่งว่าการดูแลเรื่องนี้
ยังไงคนขับสภาพนี้ทำไมถึงให้มาขับนะฮะ
แล้วปรากฏว่ารถก็ไม่ได้ตรวจสภาพมาแล้วสองปี ขับรถ

แล้วคุณมั่นใจเหรอรถทัวร์ทั้งหลายเขาตรวจสภาพหมด
ก็นี่ไงเราหละหลวมมาทุกอย่าง
โดยเฉพาะในช่วงสงการกำลังจะถึงอย่างนี้
มันจะต้องเอา ขนผู้โดยสารให้เร็วที่สุด
ผู้โดยสารมีความต้องการที่จะเดินทางกลับบ้านเยอะที่สุด
มันน่าจะไปตรวจก่อนสงการที่จะผ่านมา

ผู้โดยสารแขวนชีวิตไว้กับความตายตลอดเวลาทุกวัน
รถอย่างนี้ก็เป็นอาชีพที่คนก็ไม่อยากจะสมัครนะ

ใช่แล้วพอมันเข้ามาทำเนี่ยคนไม่มีคุณภาพไง

เมืองนอกคือเขาต้องตรวจสุขภาพจิต

ว่ามีความรับผิดชอบระบบสภาพจิตเป็นยังไง
อย่างนี้ดีกว่าทุกวันนี้ปัญหาหลักจริง

นักท่องเที่ยวเยอะไปขับรถนักท่องเที่ยว

ได้กลับรายได้น่าจะดีกว่า

รถทัวร์เนี่ยถือว่าน้อยกว่าพี่
ทุกวันนี้รถรถบริการสาธารณะมันก็มีเยอะขึ้นด้วยนะฮะ

ดีค่ะ อันนี้ก็ดีว่าจะทำไหมล่ะเท่านั้นเอง

อาชีพแบบนั้นเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีใครอยากที่จะทำ

เป็นอาชีพที่ทุกคนอยากทำมาก นั่นคือ
นั่นคือการไปขายตัวอยู่ต่างประเทศ

ประเทศแถวแบบว่า

เป็นการค้าประเวณีในเขตเอเชียใต้

ได้แก่อินเดียแล้วก็ศรีลังกา

หรือว่าได้รับโทษหนักหรืออะไรใด

ผู้หญิงไทยนิยมไปทำงานตามสถานนวดสปา

ก็ได้แก่เมืองที่มีความเจริญอย่างเช่น

นึกออกไหมมีเครือข่ายชาวไทยแล้วก็ชาวอินเดียแล้วก็ผู้ติดผู้ติดต่อ
เมื่อไปถึงอินเดียแล้วเนี่ยกระจายผู้หญิงออกไปให้หมดเลยนะ
แล้วก็ไปตามเมืองต่างกันเลยทีเดียว

ใช่ล่าสุดนะเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
นายนัทสวัสดิ์สาลีกงศูนย์ประจำสถานกงศูนย์ใหญ่
ณเมืองกากาต้าก็เปิดเผยว่า
ในเส้นทางในการทำงานของผู้หญิงไทยตามเมืองต่าง
ในเขตอาณารับผิดชอบของสถานกงศูนย์ใหญ่ณเมืองกากาต้า
ผู้หญิงไทยเนี่ยนะไปทำงานนะกระจายไปตามเมืองต่าง
ที่มีความเจริญด้านธุรกิจนะนี่โรงแรมนะ
โดยหลบไปทำงานแถวชานเมือง
นอกจากขอวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็มาทำงานแล้วเนี่ย
ยังมีคนที่ขอวีซ่าแบบธุรกิจ
มาทำหน้าที่เทรนเนอร์สอนการนวด
ไม่ได้มาทำวีซ่าทำงาน
คือถ้ามาสอนเนี่ยก็จะต้องไม่ได้รับตังค์เข้าใจคำนี้
แต่ถ้ามาทำงานเนี่ยก็ต้องเป็นวีซ่าทำงานซึ่งก็ต้องมารับตังค์
บางรายเนี่ยนะฮะตำรวจอินเดียตรวจพบก็เลยต้องจับกลุ่ม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เทรนเนอร์พวกนี้ที่บอกว่าหรือว่าผู้ฝึกสอนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไม่มีรายได้แต่พบว่าได้ไปคนละแปดแสนรูปี
ก็คือสี่แสนบาท สี่แสนบาทประมาณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จึงถูกยึดแล้วก็ถูกส่งดำเนินคดีกันเลยทีเดียว
ในกรณีที่ถูกจับแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวเนี่ย
ส่วนใหญ่จะอ้างว่าถูกหลอกลวงมา
ทำงานแล้วก็ถูกบังคับให้ค้าประเวณี
อย่างผู้หญิงอย่างนี้นะนางสาวดวงกมลเกียรติบำรุง
นี่นะเขากล่าวอย่างนี้ว่าช่วงที่ผ่านมาได้พูดคุยกับพวกผู้หญิง
ที่มาค้าบริการที่อินเดียเนี่ยก็คิดว่าการเข้ามาในอินเดียมาทำแบบนี้เรื่องง่ายมาก อ๋อ
แล้วก็หญิงไทยเนี่ยนะคะนิยมที่จะมาทำแถบอินเดียมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าร้านนวดในอินเดียเนี่ยนะคะพนักงานเนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงถูกไหม
แล้วก็ทางแถวตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทางภาคแบบอีสานของอินเดีย
เนี่ยเนื่องจากผู้หญิงเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับคนไทย
ดังนั้นนางก็จะแบบว่าเอาหญิงไทยไปแซม

มันหลบหนีสายตาเจ้าหน้าที่ไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยนะมันจะมีเบาะแสต่างเกิดขึ้น
อย่างสม่ำเสมอมันจะมีคนคอยแบบว่าบอกตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
หากเจ้าหน้าที่รัฐจับกลุ่มปั๊บนะก็จะถูกการที่แบบอินเดียนี่
ดำเนินคดีอย่างหนัก ติดคุก ยาวนานมากด้วย ติดคุกไหม
เขาถือว่าเป็นแบบไม่ส่งกลับไม่ส่งไม่ส่งกลับอย่ามายุ่งกับฉัน
แล้วอยู่อินเดียด้วยคือประเด็นเรื่องของเรื่องเนี่ย
ผู้หญิงหลายคนก็ไปคิดว่า อินเดียมีมหาเศรษฐีหลายคนเยอะ
โดยเฉพาะในเมืองใหญ่มุมใบ
คือเขาบอกว่าเศรษฐีมันมีหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคนนะพี่ที่เป็น อภิมหาเศรษฐีอย่างเงี้ยอืม
ก็เท่ากับประชากรของประเทศไทยที่เป็นอภิมหาเศรษฐีจริง
คือแต่ประชากรเขามีพันกว่าเป็นพันล้าน
เขาก็เลยคิดว่าการที่เผื่อจะโชคดี
เมื่อก่อนอาจจะต้องไปขุดทองแถวอเมริกาแถวยุโรปทุกวันนี้มันยากขึ้น

อินเดียมีอภิมหาเศรษฐีเยอะ
บางคนก็ตกถังเข้าสารก็เยอะ นี่คือความคิดของเขา ก็มี เกิดเป็นโฮป
ถูกแล้วก็เลยไปกันว่าเฮ้ยไอคนที่จะมีเงินแสดงว่าคนอินเดียที่จะมีเงินเข้าสปาได้เนี่ยจะ

เขารวยคือเขารวยมากรวยแบบว่าเท้าไม่ต้องติดดินก็ได้อะ
คือแต่แบบว่าเวลาจนก็คือจนจริง
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เข้าสปาได้เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีฐานะ

มันก็เลยเป็นปากต่อปากว่าเฮ้ยนี่แหละ

นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการคัดกรองคนแล้ว
คนที่จะเข้าสปาได้แสดงว่าจะต้องเป็นคนที่รวยหรือมี ฐานะ Anang.
ฝากเตือนหญิงสาวทั้งหลายที่คิดจะไปอย่างนี้นะติดคุกนะฮะเขาไม่ส่งกลับ

หลงเชื่อในการหลอกลวงอย่างนี้นะ
แล้วก็โทษเนี่ยนะเรียกว่าหนักหนาสาหัสกันมาก

โดนหลอกแต่ก็บางคนโดนหลอกจริง
บางคนที่เขาไปจับแล้วโดนหลอกจริงก็เยอะ

การติดคุกเขาไม่เลือกหรอกเขาถือว่าคุณไปค้าประเวณี
คือบางคนช่วงนี้ตกงานปุ๊บก็บอกเฮ้ยไปนวดสิได้สามหมื่นสี่

วันนี้ควรจะเป็นผู้เสียหายนะคนที่ถูกหลอกเนี่ย

ว่ากันไปก็เป็นไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
แต่อีกสิ่งหนึ่งวันนั้นครูปีชาก็ฝากถามมาว่า

ถามครูจะครูจะรู้

เจ้าของหวยจริงๆคุณถูกสามสิบล้านคิดจะไปขอบคุณตามหาแม่ค้าบ้างไหม สอน สอนจริยธรรมกันอีก
จริยธรรม บอกว่าเนี่ยแปลกไหมแปลกไหมเนี่ยถูกสามสิบล้าน
ทำไมไม่ไปตามหาแม่ถ้าหล่อนถูกหล่อนจะไปตามหาแม่ค้าแม่แองจี้ ฮะ แล้วแต่ถ้าจำได้ ก็คงไม่ค่ะคงก็ก็ไม่แต่ถามว่าคงทำอย่างอื่น
ให้กว้างขวางเช่น ทำบุญทำทานใหญ่ๆไป แต่ถามว่าแต่ก็ต้องจำได้นะเขาว่าคนขายให้
จรูนใช่ไหมหมวดจรูนยังไม่ทันได้ใช้เงินยังไม่ทันตามหาโดนอายัดไปแล้ว
ท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณบุญถาวรปัญญาสิทธนายความได้ยื่นนะฮะหนังสือถึงนายกสภาทนายความเนี่ย

ร่วมกันจัดตั้งมูลนิธิดำเนินการธุรกิจการของมูลนิธิเนี่ย
ว่าเป็นการแข่งขันกับองค์กร องค์กรสังกัดสภาธนายความ
ซึ่งทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกว่า
ตอนนี้มีคนพยายามจะทำทุกทางที่จะโจมตีทนายตั้ม
ซึ่งเมื่อทำลายเมื่อมารยาทเนี่ยทำไม่ได้ตามตามมารยาทเนี่ย
ก็ไปโจมตีที่มูลนิธิแทน
ซึ่งมูลนิธิเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ถ้าเกิดว่าต้องการจะทำร้ายกันให้ไปทำที่ทนายตั้มคนเดียว
อย่าไปยุ่งกับมูลนิธิหรือองค์กรที่ทำประโยชน์ต่อสังคม
เพราะว่าทนายตั้มบอกว่าองค์กรนี้ก็ช่วยช่วยเหลือคนยากคนจนมาเยอะแล้ว
ช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีทางออกมาเยอะแล้ว
ทางด้านครูปีชาเนี่ยนะฮะไม่จบ
วันนี้วันก่อนใช่ไหมทนายตั้มชวนไปหานายกตู่
หล่อนติดตามยังทนายตั้มชวนไปหานายกตู่คิดว่านายกตู่ว่างมั้ง
วันนี้ครูปีชาเขาก็เลยเอาบ้าง

ทนายตั้มก็บอกมองว่าเป็นสิทธิ์ที่ครูปีชาเนี่ยสามารถทำได้

ซึ่งตนเนี่ยไม่มีความกังวลใจต่อผลของคดีอยู่แล้ว จ้า
แล้วก็เชื่อว่ากองปราบน่าจะมีหลักฐานสมบูรณ์ตอนนี้เบื้องต้นตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งคดีนี้เน้นพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ที่มีความน่าเชื่อถือได้มากกว่าพยานบุคคล
เพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่ามันน่าจะน่าเชื่อถือได้มากกว่า
เพราะพยานบุคคลเนี่ยสามารถจูงใจ
หรือแบบว่าเอาคนนู้นคนนี้มาก็ได้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
แต่ในส่วนที่ครูปีชาบอกว่าทำไมคุณจรูน
ถึงไม่พยายามตามหาผู้ที่ขายลอตเตอรี่ล่ะ
เขาบอกว่าถูกหวยแล้วได้เงินตั้งสามสิบล้าน
คนไทยเนี่ยมันจะต้องมีความกระตันยูกระตะเวที
รู้จักไปตามหาคนที่ทำให้ตัวเองถูกหวยบ้างสามสิบล้าน
ไม่มีจิตใต้สำนึกหรือไงอะไรอย่างนี้
วันนี้ ทนายตั้มเนี่ยเขา ชอบการใส่อารมณ์ของมัน

เขาบอกว่าคุณจรูนเนี่ยทนายเขาก็พูดเนาะ
เป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่เป็นคนจ่ายเงิน
ถ้าถูกสามสิบล้านแบบนี้
จะให้ไปทำพิธีบวชให้คนขายเลยไหม

จะต้องไปบวชเลยไหม บวชหน่อยไหม
ซึ่งตนเองมองว่ามันไม่เกี่ยวกัน
เพราะว่าถ้าคนขายเป็นคนรู้จักกัน
ลุงจรูนก็อาจจะมีสินน้ำใจเล็กน้อยให้
ลุงจรูนยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับคนขาย
ดูแล้วสำหรับทนายบอกมันไม่เมคเซนต์น่ะนะฮะ

ไม่ได้อยากให้ใครรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง

คุณจรูนเนี่ยไม่เคยอยากให้ใครรู้เลยว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

โดยถ้าหากคนขายมาแสดงตัวว่าขายให้กับลุงจรูน
ตนก็ยังมองว่าลุงจรูนไม่จำเป็นจะต้องแบ่งเงินให้คนขายนี่
เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของลุงจรูนที่ซื้อมา

ตอบแทนไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ไปตามหาคนขาย
เหมือนกับที่เราไปพระธาตุพนมวันที่หวยออกเธอจำได้ไหม
โอ้โหคุณแม่ตกตื่นใจมาก

คนถูกหกสิบล้านปรากฏอีก สองสาม วัน

จะแบ่งเงินสามล้านมาแจกหน้าพระธาตุพนม

โอ้โหชาวบ้านไปรอกันเต็มเลย
ปรากฏ แดดร้อนไม่มาไง ร้อนมากคุณแม่

ก็ไม่รู้ก็ คือ ออ สโมซิสเร็วมากว่าเนี่ย ลือกันเอง เขาลือกันเอง
คนที่ถูกหกสิบล้านจะต้องมาแก้บนที่พระธาตุพนม

อยู่ที่พระธาตุพนมจริงลอตเตอรี่ก็ไม่เหลือเลยหน้าพระธาตุ
จะเหลือเหรอเหลือเต็มคุณแม่เพราะตอนนั้น
ประมาณมันออกสี่โมงครึ่งใช่ไหมครับหวยแต่หนูซื้อตอนสามโมงครึ่งปวดฉี่มากเขาก็น้องช่วยพี่หน่อยคือเหลือ
เต็มหนูก็ช่วยซื้อสามใบ มันออกแปดสองไงซื้อ ซื้อสามสองเลขไทยรัฐ แล้วหล่อนถูกไหม เท่าไหร่
ไงสาม ออกแปดสองแล้วอาจารย์ลักษณ์ก็มาย้ำหนูว่าเอ็งที่ทำไมไม่ซื้อแปดสองหนูซื้อ

สามทั้งแปดบอกหนูตอนนี้อีก ก็ออกแปดสองไง บอกก่อนออก หนูก็ แล้วออกไหมเธอ ว้าย บอกก่อนออกหรือ อุ้ย
ไม่เชื่อไงว่าอาจารย์ไร้สาระ ช่วงนี้อาจารย์ลักษณ์ให้หมวยแม่นแล้ววันนั้นก็บอกหนู ให้แองจี้ให้ซื้อได้เลยห้าห้าเก้า อาจารย์ลักษณ์เก่ง อาจารย์ลักษณ์เนี่ย เฮ้ยเจ๋งอะ ทำไมเธอ วันที่เราอ่านข่าววัน ไม่ต้องกลับเลย ก็เราอยู่ที่นู่นไงคุณแม่วันศุกร์เราไปกันแล้วอะ จริง
ไม่ต้องนู่นนี่นั่นเลยนะ อาจารย์ลักษณ์ อาจารย์ลักษณ์ว่าออกวันศุกร์ อาจารย์ลักษณ์ เอ๊ะเอ๊ะมาหัวเราะ ไม่ไม่ไม่ไม่ฉันฉันอยากจะบอกว่าไว้

ก่อนหวยออก ก่อนหวยออกให้แกมา

แกบอกแกให้ เออแต่เป็นแต่เป็น เยอะมากคน
เป็นระยะเขาเรียกว่ามีอะไรส่อง

ขแม่นไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าเตางอยเตาเงย

งวดนี้ต้องถูกขอบรมีพญานาคาราช

ถูกเยอะถูกน้อยอาจจะไม่รู้แหละแต่บุญกรรมวาสนาที่พวกคุณทำมาจะได้ตามนั้นแหละ
ปรากฏว่าไม่มีบุญเลยค่ะเพราะไม่ถูกสักคน

ไม่ใช่ห้าสิบใบเป็นร้อยใบ แล้วจำเป็นไหมที่คุณจรูนจะต้องไปตามหาคนซื้อหวยอะคนขายหวยเนี่ย
ไม่ใช่ประเด็นอันนี้เอา เอาวิทยาศาสตร์มาคุยกัน ไม่ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ช่างทำผมคุณแม่ซื้อไปสิบเจ้า

ก็จริงเนาะ จะไปจำทำไมล่ะจะบ้าเหรอ
ไม่ได้คุณแม่บางคนก็ปิดหน้าปิดตาบางคนก็เดินไปเร็ววุ๊บ
จากซื้อประจำหน้าตึกอะไรที่อย่างนี้ที่เขาขายเขาไม่ไปไหนอย่างนี้

เกิดเจ้าประจำอาจจะจำไม่ได้อยู่ที่คนเอามาส่งให้เราประจำอาจจะ

อย่างพี่เหมียวไปต่างจังหวัดแถวเลยนะบายพาสคุณแม่จอดซื้อตลอดเลยนะ
พี่เหมียวชอบซื้อ โอ้สี่งวดละสี่ห้าพัน ไม่ถึงไหม
ยังไม่เคยถูกเลยสักงวด
เรา ซื้อเป็นหมื่นถูกสองพัน
ทุกวันนี้เราเคยอ่านว่าถังแก๊สหายถังแก๊สเป็นสิ่งหนึ่งที่โจรขโมย
เราก็ว่าหนักแล้วนะครกสากในรายการของเราก็เคยอ่านมาว่า
โดนป้นครกกับร้านส้มตำล่าสุดนี่แม่ค้าแบบสุดทนแล้ว
อะไรหายฟืนเผาไฟยังหายเลย

ไม้ฟืนที่ไว้ย่างเป็ดย่างไก่ ย่าง ไก่ย่าง ทุก วันเนี้ยมันยังเอากันเลยมัน หายาก ขึ้นเหรอ อาจจะเป็น

เกิดเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะคะว่า
คนว่างงานของเรานั้นที่ปีที่แล้วนั้นมีจำนวนหนึ่งก็น้อยลง
มีถึง สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คนก็ห้าแสนนั่นแหละนะ
คิดเป็นอัตราว่างงาน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้น หกหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะ
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วก็คือเพิ่มขึ้นมา หกหมื่นหนึ่ง
อะทีนี้เมื่อแยกเขาก็บอกว่าคนที่ที่ว่างงานสูงสุดคือผู้ที่จบปตรีปริญญาตรี ปริญญาตรี
ใช่ครับลองลงมามัธยมต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายอย่างนี้
คนที่ต่ำสุดเหมือนการศึกษาต่ำสุดก็คือว่างงานน้อยสุด

ณะที่เมื่อแยกประสบการณ์การทำงานเนี่ยนะครับ
บอกว่าผู้ที่ว่างงานที่ไม่เคยมาทำงานมาก่อนเนี่ย
คือคนที่ไม่มีงานทำมาก่อนเลยก็ไม่มีงานทำ
บานเลยถูกก็คือไม่มีก็รอไปรอไป
ส่วนผู้ที่ว่างงานที่เคยทำงานมาแล้วนะฮะก็คิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ส่วนผู้ที่ว่างงานภาคเกษตรกรรมนั้นมีถึง สองแสน กว่าคน
และผู้ที่ว่างงานจากภาคเกษตรกรรมคือนอกภาคเกษตรเนี่ย
คือที่ไม่ได้ทำทำไร่ทำนาซึ่งเป็นคนกลุ่มเขาเรียกเป็นกลุ่มใหญ่ของเรานะ
ก็คือมี สองแสนสี่หมื่น แต่ว่าคนที่ทำภาคเกษตรเนี่ยว่างงานไป
ก็น้อยก็ คือจำนวนนึงน้อย
แต่พอมวลรวมแล้วว่ามันมากขึ้นไงมากขึ้นถึงหกหมื่นกว่าคนไง
หมายถึงว่าในจำนวนคนว่างงาน ที่ไม่มีรายได้แต่เราสังเกต
สังเกตทุกวันนี้คนจบปริญญาตรีอะ จะกลับไปทำเกษตรกันเยอะ อ่าก็
แล้วก็ใช้วิชาความรู้ทำได้เป็นระบบที่ดี
มันก็ถือว่าดีนะพี่ทุกวันนี้เราสังเกตอย่างหนึ่ง
ผลการวิจัยเขาออกมาทุกวันนี้ถามว่าเมื่อก่อนคนจะ

จะเดินทางออกนอกประเทศซึ่งซึ่งก็จะดี

ชาวเขานะก็พอเรียนจบภาคเกษตรก็กลับขึ้นไปทำแล้วก็
แล้วก็ไปทำแบบไม่ใช้เคมีใช้แบบว่ารวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์แลกเปลี่ยนกัน
ทำอย่างเล็กก่อนคือเลี้ยงตัวให้ได้ก่อน

ไปดีกว่าที่ดินคุณแม่เยอะ เออต้องไปปลูก
การเกษตรทุกวันนี้เขาบอกว่าการเกษตรเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่

ถ้าทำมังคุดแบบว่าเป็นแบบมังคุดชั้นสูงเลยนะ
กิโลหนึ่งแพงเท่ากับผลไม้เมืองนอกเลยนะ
ถูกต้องมังคุดเนี่ยแพงมาก แล้วในอนาคตอย่างที่อย่างที่กระทรวงพาณิชย์เขาบอกแล้วว่า
อีกหน่อยเขาจะร่วมกับอารีบาบาโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เขาก็จะเอาสินค้าการเกษตรของเราเนี่ยโดยที่เน้นหนึ่งออร์แกนิค
ผลไม้ผลไม้ผลไม้ในประเทศไทยที่แบบว่าคุณภาพสูง
สามารถขายได้ในอาลีบาบาเลยนะพี่แล้วก็จะมีคนมาซื้อที่นี่
อันนี้เป็นภาคอุดค่อนข้างอุตสาหกรรมนะแต่ของเราที่ว่างงานอยู่นี่
เป็นพวกที่แบบว่าเกษตรแบบ ทุนต่ำ แต่ก็คือรายได้ลดลงอะ ทุนต่ำ
หมายถึงว่ารายได้ลดลงแล้วก็ผู้ว่างงานเพิ่มขึ้น
ทีนี้เราก็เวลาจะหางานทำอะไรก็มีอะไรทำก่อน
ถ้าสมมุติมีงานทำจงรักษาเอาไว้ณวันนี้
ถ้าสมมุติยังมีงานทำต้องรักษางานไว้ไหมคะหนู
เชิดห้าเชิดสิบไม่ได้นะคะหนู

คิวพิธีกรทุกวันนางยังต้องรับจ๊อปเลยเนาะ

ทุกวันนี้คนเรามันก็จะปล้นอะไรกันแปลกมากขึ้นมากขึ้น
ล่าสุดเนี่ยครกสากเราก็ว่าหนักแล้ว
ผู้สื่อข่าวรายงานแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอาหารเนี่ยคือแบบว่าอาหารแล้วก็สุดทนแล้วจริง
ขึ้นป้ายประชดคนมักง่ายที่ชอบมาหยิบฟืนนะฮะที่ใช้ในการทำก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็อาหารตามสั่งเนี่ย ไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้ยิบ ให้ ยิบ จะเอาไปเผาตัวไหม สะกดผิดหมด ใคร อนุญาตให้ยิบนะฮะ ขนมาเหนื่อย
ขนนะขึ้นขนนะขน กูขนมาเหนื่อยเอาจริงนะถ้าสมมติจะเขียนจริงหน้าด้าน หน้าด้าน ขอก็ไม่ให้
นี่เขียนผิดหมดเลยอยากไปเขียนให้ใหม่ คือนาง

คือเขาเนี่ยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายอาหาร
นะฮะเป็นแบบว่าเป็นเพลิงเนี่ยแหละอยู่ริมถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีสายเก่า คือโดยเนื้อความเนี่ยเขาบอกใคร ขโมยเขาอีกอีบ้า

แล้วก็วงเล็บถึงขอก็มีให้

จากการสอบถามไปผู้ นี่ไม้เต็ม

ซึ่งพื้นพื้นที่ใช้ใน การประกอบอาหารช่วย
ได้มีเพื่อนบ้านแล้วคนอยู่ในระแวกบ้านน่ะเขาก็มามอบให้โดยตนกับครอบครัวจะต้องใช้ ถูกนะตนกับตัว เศษมงเศษไม้งุ้นงี้
ก็ต้องใช้แรงกายในการตัดทอนถ่อนฟืน

เดินทางไปเอาไม้เนี่ยเป็นกิโลเมตร

ก็พบว่าไม้ที่ตนเองนำมาทำฟืน
ซึ่งบางส่วนก็อยู่ในสภาพดี
โดนขโมยไปทุกครั้งหลายครั้ง

จึงได้ขึ้นป้ายประชดประชันเอาไว้

ฝากถึงผู้ที่มาหยิบไปโดยไม่ได้รับอนุญาตว่า
ถ้าหากต้องการไม้จะเอาไปทำประโยชน์

ทำให้ตนเองเนี่ยต้องเสียความรู้สึก
ซึ่งถ้าหากเข้ามาขออนุญาต

ก็ไม้นางนางเดินเวลาเป็นกิโล

เนอะจริงทุกวันแปลก
ขโมยทุกอย่างมาดูเรื่องโฮมโปรกันนะคะเริ่มแล้วค่ะ
กับงาน Home Pro Expo นะคะครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด
เตรียมตัวให้พร้อมฟิตรับมหากรรมความเย็น สิบหกถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ณฮอห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานีค่ะ
ในครั้งนี้โฮมโปรนะฮะยกทัพสินค้ามหากรรมความเย็น
สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและการบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้มหนักมาก
ด้วยโปรโมชั่นลดกระหน่ำลดราคาสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
พร้อมรับของสมนาคุณมากมายฮะ
ก็ช็อปครบรับฟรีบัตรของขวัญโฮมโปร
มูลค่าสูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาท นั่นไง
รับส่วนลดนะคะบวกกับรับเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบสาม
จากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า
พิเศษค่ะสมาชิกโฮมโปรการ์ดแลกรับส่วนลดเพิ่ม
ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้
ยังลดและรับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่เห็นนี่เลยนะคะ
พร้อมพบความพิเศษยิ่งใหญ่กว่ากับการเปิดตัว
Home Service Application ครั้งแรกภายในงานนะฮะ
แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่กับดิจิทัลโซน
ที่บูธโฮมโปร สี่จุดศูนย์
ที่จะทำให้ทุกการช็อปของคุณง่ายมาก

วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
วันสุดท้ายนี่ปิดเที่ยงคืนนะจ๊ะ

เป็นบุญตากระเทยเป็นบุญตาชะนี

ฉันก็นึกถึงเธอจะพูดถึงประเพณีอะไร

เพราะต่างเพราะบ้านนอกคุณแม่จะเล่นก่อนคนอื่นไง

แต่หนูไม่ดูหรอกหนูไม่กล้าหนู หล่อนนี่ดัดจริตจริงๆ

เข้าจังหวัดหนูเลยต้นไม้หักไปหมดเลยคุณแม่
อย่าพูดเดี๋ยวเขาก็รออีก
เรียกว่าฮึดบ้านฮึดเมืองคุณแม่ ฮึดบ้านฮึดเมือง พูดแล้วไปไม่ได้เดี๋ยวเขาก็รออีกนางมด

ปีนี้จะเป็นบุญตาจะเห็นใครถอดเสื้อถอดแสงกันอีก
วันนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย
เขาก็เป็นประธานการแถลงข่าวตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับราชการกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ชายไทยต้องเข้ารับการตรวจเลือก

แล้วก็เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองห้าสามสอง อะไร
อย่างนี้ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกนะฮะ
หรือคนที่มีผลการตรวจเลือกในปีที่ผ่านมาแล้วยังไม่เสร็จสิ้นทุกกรณีเนี่ย
ปีนี้นะฮะทั้งหมดทั้งประเทศอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน
ขณะที่ทางราชการมีความต้องการทหารกองเกิน หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน

ถูกเอาแสนเดียวโดยจะทำการตรวจ

เออก็กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็เกือบ
นิดเดียวหนึ่งต่อสาม เอานิดเดียวเอาไม่ถึง ก็เกือบ เอาแค่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์

ถึงสิบสอง เมษายนนะฮะสถานที่ตรวจเลือกตามที่กำหนดไว้
หมายเรียกเนี่ยเขาจะมีบอกแล้วสดสามสิบห้าเนี่ย
แล้วก็ผู้อำนวยการเขตในอำเภอภูมิลำเนาของทหาร
ผู้สื่อข่าวก็ไปดูอีกว่าปีนี้คนดังมีใครกันบ้าง
มีดารานักร้องหรือบุคคลลูกชายของบุคคลที่มีชื่อเสียง
กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหลายมีหมดเลยนะปีนี้นะ
เขาบอกว่าตรวจเริ่มเอาดารานักร้องก่อน
นายน้องคุณพัชระจิราธิวัฒน์ น้องพีช อ๋อพีช

คนที่สองเจมส์อัศรัสกร
เราอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมเจมมาไง
คุณถนนจำเรินหรือนนเดอะวอยซ์

นายสหรัฐหิรันธนภูวดล

นายสหรัฐหิรัญยธนภูวดล

แล้วก็นายสอนรามอเนกราบก็คือ

นายกันทีปิติทัน

ได้เห็นเป็นบุญตาแน่นอนถ้าเขามา
คุณกันพิมุกภูวกุล

ถอดได้คนนี้ถอดได้แน่นอน

นายจิรายุระอองมณีทุกคนรู้อยู่แล้ว

ก็จะสมัครเป็นทหารกองเกินในวันที่ สอง เมษายนที่จังหวัดสระบุรี

จิรายุระอองมณีกับมิคทองระยะก็จะสมัคร เป็น สมัครเลย

แล้วก็เพิ่งจบปริญญาตรีปลดประจำการเดือน อย่างของเรา

แต่เกาหลีนี่คือทุกคนต้องเป็นต้องเป็น
จะมาเป็นดาราหมอเหมืออะไรต้องเป็นหมด

หลายหลาย หลายอย่างเลย โอ้ดาราหลายคนที่

น้องบูมช่องเจ็ดใช่ไหมน้องบูมก็จบก็จะจบแล้วใช่ไหม

ส่วนมากก็ไปอยู่แบบว่าไม่ต้องทำอะไร

สี่เดือนแรกก็จะฝึกแบบโอ้โหทุกอย่างเลยแล้วก็หลังนั้นก็จะ
อยู่ประจำตาม ระเบียบฝึกอาวุธฝึกร่างกายงุ้นงี้งั้น

จริตนะแองจี้ ไม่เคยเกณฑ์เหรอ
บ้าเลยอีนี่

มีหมดไอ้นี่อะไรนะประเทืองด้วย ไปหมด
เบลล่าโดนหมอดูทักว่าจะเจอเรื่องเฉา

พี่เวียโอเคเรื่องเบลล่าจะเป็นคู่จิ้นกับพี่โป๊ป
ไปอันนู้นไอ้นี่จริงแล้วพี่เวียเขาโพสต์เรื่องของเขา
นะคะตอนแรกเขาก็ถามทีแรกเราก็ถามไปเพราะนึกว่าเขาแซวนะคะเบลล่าบอกใช่
ปรากฏว่าพี่เขาไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอก
เขาดีใจความสำเร็จมากกว่าแต่จริงนะไปอ่านไปอ่านที่เวียพูดดีน่ารัก
แล้วก็เบลล่าก็บอกว่าไม่ได้กังวลว่าพี่เขาจะห่วง
เพราะเบลค่อนข้างรู้ตัวว่าอะไรเหมาะสมแค่ไหนยังไง
ส่วนเรื่องที่จะรับงานคู่กันแล้วก็มีคนบอกว่าจะได้เลขถึงแปดหลัก
เดี๋ยวขอนับก่อนนะคะว่าแปดหลักมันเท่าไหร่
ได้จริงตามนั้นก็สาธุค่ะจริงมีการติดต่อมา

ถามว่าเรื่องลับหรือไม่รับยังไงก็อยากให้รอดูได้ไหมอาจจะมีเร็วนี้
ซึ่งจะเป็นเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์หรือไม่ใช่เนี่ย
ถ้าได้ก็จะเป็นตัวที่สองที่ได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างนี้
ส่วนที่หมอดูทักว่าเจอข่าวเฉานั้น
ก็ขอบอกว่าเบลเชื่อการกระทำของตัวเองมากกว่า

เออ ไงล่ะ คนกำลังฮอตขนาดนี้ตอบอะไรก็ดูดีไปหมด

ช่วงหน้าเอ๋กับเป้ยบ้างเอ๋กับเป้ย อันจะเหลือเหรอ เสียกันแล้วเหรอ อาจจะเหลืออันนี้เรื่องจริงแล้วมา

อันนี้ตั้งเองใช่ไหมกุ๊กกิ๊กดาราเป็นคอลัมป์
ไทยรัฐนางเอามาใส่ของนางเองเราไม่ได้มีชื่อ ดารา ช่วยเกาไง อ๋อกุ๊กอ๋อไหนฉันดูสิ อันไหน กุ๊กกิ๊กช่วยเกาอยู่ตรง นางตั้งของนาง เอง

มีไหมเดี๋ยวฉันหาที่กุ๊กกิ๊กช่วยเกา

กับเป้ยไงซึ่งตอนนี้ก็ท้องอยู่ด้วย
หลังจากที่สองสาวเนี่ยมีรูปนะกอดกันร้องไห้
หลังจากที่ปรับความเข้าใจนะลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะ หนึ่งในคือทั้งสองคนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจความงามกันทั้งคู่เลยนะคะ
ก็พอเจอก็ เหมือนปรับความเข้าใจเสร็จแล้วก็แบบ แบบโฮกันเลยเนี่ยนะ
เรื่องธุรกิจเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะคุณค่ะ
คนนั้นขอบอกเลย นี่ถ้าเคยผ่านมาแล้วนะ ขายเครื่องสำอางไงครี เรื่องเขาทำอะไรกัน นางขายอะไรกันตอนนั้นอะ
ไอครีมหรือลิปสติกที่มีหนิงปณิตาด้วยไหมไม่ใช่นั่นคนละอันนั่นหนิงก็นู่นแค่แค่ฟาด
เป็นคนเดียวที่ที่มีสี่ห้าคนและคนเดียวที่โดนฟาด

หมูฝอยอะไรเขาเยอะ อันนั้นเขาทำกับสามีเขาเขาทำกับสามีเขา เออก็ไม่รู้ชอบพูดนอกเรื่องอะหรอก ก็เลยถามเลยว่าเรื่องเรื่องทำธุรกิจกับ เชิญนะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ป้ยปาวาดเนี่ยเป็นยังไงกันอย่างเงี้ยเอเขาก็เลยบอกว่าก็คือบอกว่าเวลา
มีประชุมกันเนี่ยนะต่างคนต่างก็จะคือหุ้นส่วน มันก็ไม่พูด ไม่พูดกัน
ดกันมีอะไรติดค้างก็ไม่ไม่นั่นกันพอวันนี้เกิดเรื่องขึ้นจะเป็นไงก็หุ้นส่วนทุกคนนี้นะ
ก็ร้องไห้เสียใจหมดเลยว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วผลปรากฏว่าเรื่องเงินใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องเงินค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ขอคุณดุ๊กกับคุณท็อปเนี่ยเขาจะทำโครงการเนี่ยใครรักป่ายกมือขึ้นเพื่อหาเงินไปทำ
พวกนี้นะคะคือจะต้องจะต้องหารายได้ให้ด้วยการโอนเงินเข้าเข้าบัญชีนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำเสื้อยืดขายด้วย
เข็มกลัดใช่ค่ะ แล้วก็คุณมดดำก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เสื้อสวยอยู่
เขาบอกว่าตอนนี้เขาจะทำให้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเก้า คนทั่วประเทศเลย
คนบริจาคกรมทันให้นะหนึ่งอุ่นใจคือ สองพัน บาทต่อคน

แล้วก็จะเข้าไปที่บัญชีบัญชีของอันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอานำมันเสนอต่อไปแต่นี้เรามาโปรโมทให้รู้ก่อนว่าเขาจะทำอะไรกัน เสื้อขาย

กว่าบาทพี่เดี๋ยวคืนนี้มดดำจะ ใช่มีหลายลาย เสื้อสวย
ลุกออกแบบอันนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์ป่า
จะได้มีเวลาเขาบาดเจ็บเขาเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บแล้วก็ไม่มีสวัสดิการนะครับ

แล้วก็ไทยสู้เลยล่ะเราลุ้นผ่านทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเนาะ

ยังไม่งดวันอาทิตย์วันอาทิตย์ โอเค
อาทิตย์โอเค อย่าจันทร์ถึงศุกร์เนาะ
เคต้องโอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้
โอเคกลับมาเจอกันใหม่ครับ
วันจันทร์พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ให้สบายฮะ